นอกจากข้อตกลงทางพลังงานกับไทยแล้ว ก็มีแนวโน้มที่ผู้ส่งออกข้าวไทยจะส่งออกข้าวได้เพิ่มขึ้นครับ
ว่ารัฐบาลไทยได้เจรจาเร่งเปิดตลาดการค้ากับอีราน
หลังจากที่สหภาพยุโรปยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจกับอิหร่าน
โดยได้ตั้งเป้าหมายส่งออกข้าวไทยไปอีราน เจ็ดแสน ตันต่อปี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซิลีกล่อมแก้ว
ระหว่างนางอภิรดีตันตราพรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
กับนายโมฮัมหมัดเรซาเนมัสซาเต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเหมืองแร่และการค้าของอิหร่าน
เป็นสัญญาณว่าการค้าระหว่างสองประเทศจะกลับมาเริ่มต้นอีกครั้ง
ผลการหารือครั้งนี้ให้ศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดทำความตกลงสิทธิพิเศษทางการค้า
เรื่องลดภาษีนำเข้าส่งออกของสินค้าระหว่างกันเพื่อเร่งเปิดตลาดการค้า
ส่งเสริมการลงทุนและความร่วมมือด้านเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศ
คาดการณ์ว่าการศึกษาจะแล้วเสร็จในช่วงกลางปี สองพัน
โดยระหว่างนี้อิราณจะคัดเลือกสินค้าจากร้อยรายการของไทยที่ต้องการนำเข้า
สำหรับสินค้าที่อิหร่านสนใจเป็นพิเศษคือข้าว
สินค้าเกษตรโดยเฉพาะข้าวเนี่ยซึ่งอิหร่านเคยนำเข้าจากประเทศไทยปีละ เจ็ดแสน ตัน
แล้วก็ได้หยุดไป สองสามปีเนื่องจากมีปัญหานะคะ บางประการ
ณวันนี้เขาอยากจะกลับมานำเข้าข้าวจากประเทศไทยอีก
เพราะว่า นิยมนะคะประชาชนนิยมสินข้าวจากประเทศไทย
นะคะ อิหร่านเป็นประเทศที่นำเข้าข้าวรายใหญ่ของโลก
และนิยมบริโภคข้าวคุณภาพดี
ที่ผ่านมาอิราณนำเข้าข้าวไทยจำนวนมาก
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อิหร่านนำเข้าข้าวไทยเป็นมูลค่า เจ็ดสิบเก้า ล้านหกแสนดอลลาร์สหรัฐ
และนำเข้ามากเป็นเท่าตัวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ
แต่หลังจากนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับการส่งออกข้าวไทย
โดยในปีนี้อิราณมีแผนการนำเข้าข้าวจากทั่วโลก
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร้อยละ ยี่สิบ
โดยกระทรวงพาณิชย์ไทยตั้งเป้าส่งออกข้าวไปอิหร่าน เจ็ดแสน ตันต่อปี

ผู้ค้าข้าวไทยกับอีรานได้ลงนามความร่วมมือในการค้าข้าว
ปริมาณรวม สามแสน ตัน มูลค่าประมาณ สี่พันสามร้อย ล้านบาท
กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าหมายมูลค่าการค้ากับอิหร่าน
ให้ได้ สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อย
โดยมีสินค้าส่งออกที่สำคัญคือข้าว มันสำปะหลัง น้ำมันปาล์มและยางพารา
นายเจริญเหล่าธรรมทัศน์นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยเชื่อมั่นว่า
ความร่วมมือระหว่างทางเศรษฐกิจและการค้าระหว่างไทยและอิหร่านในครั้งนี้
จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ส่งออกข้าวไทยมากขึ้นค่ะ